ของฟืนไฟกันหน่อยกับเหตุเพลิงไหม้
เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมนะครับ
ก็ส่งผลให้เสียหายกันไปเยอะทีเดียวเหมือนกันนะครับ
ต้นเพลิงเกิดขึ้นที่ห้องแถวไม้สองชั้น
อยู่ในตลาดสดเทศบาลสามในจังหวัดศรีสะเกดครับ
เปลวเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างแรงทีเดียว
แล้วก็ลุกลามไปยังห้องแถวที่ติดอยู่ใกล้กันนะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบประสานขอรถดับเพลิงกว่าสิบคันไปเร่งช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิง
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ก็ต้องรีบเก็บข้าวของ
หนีออกมาจากพื้นที่กันอย่างอลละหมานทีเดียวนะครับ
เพราะว่าเกิดขึ้นกลางดึก
ใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัด
ก็ตรวจสอบเบื้องต้นห้องแถวถูกเพลิงไหม้เสียหายไป สิบสาม คูหาด้วยกันครับ
สอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็นั่งขายผักอยู่ริมถนนฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุ
ตอนแรกแบบเอ๊ะทำไมได้กลิ่นเหม็นไหม้เหมือนมีอะไรไหม้สักอย่าง
หันไปดูเพราะว่าโอ้โหไฟกำลังลุกไหม้ห้องแถวอยู่
ก็เลยไม่ได้แจ้งจำรวจสพเมืองศรีสะเกดนะครับ
สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
แต่ว่าก็ต้องรอให้เรื่องของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
หาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ